คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่รู้จักเอาลองดูอันนี้ก็แล้วกัน
ลงคลิปเอาไว้หนึ่งตุลาคมหกห้า
นี่เหรอต้นทางเหรอ ไม่รู้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้หน่อย

ไอ้ เต็มคาราเบลไหม
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม

บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล

วันไหนนะคุณเขียนมาสอน หนึ่งตุลาคม
หกห้า เร็วๆ นี้เลยไอ้คาราเบลเนี่ย อ๋อแสดงว่าเพิ่งมาดิใช่ไหมเพิ่ง มาได้ เดือนหนึ่งเต็มคาราเบลเนี่ยโอ้โหนี่เหรอต้นฉบับ
เหรอเออเนอะไม่รู้เลยค่ะ
ปลือเนี่ยเหรอคาราเบลเนี่ยนะ แล้ว
คือไอ้คลิปต้นฉบับเนี่ยคุณผู้ชม
คนก็เลยไปเล่นแบบ ไปแบบไป ทำเป็นมีมไปอะไร อะไรอย่างนี้มันเต็ม คาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้วว่าอย่า เต็มคารา เบ ล แต่ แต่มัน มาอย่าง มันหมายความอะไรอะคาราเบล
เดี๋ยวเขาก็ต้องบอกถึงความเป็นมาอะไรนิดนึงนะคะ
ติมทุกอย่างอะ จนมันแบบผสมกันอะ จนมันรวมกันจนมันเต็มจัดเลย ไปไหนไม่ได้อะ อืมใช่ เต็มที่อะ
มันเต็มที่นะเต้ยนะ แต่วันนั้นเต็มจริงเต็มคาราเบลจัดอะ เมาเต็มที่
เขาเลยเรียกเขานะว่า ใช่ เมาจนเต็มเลย มันใช้ได้ทุกสายนะอันเนี้ย
เต็มคาราเบลอะ อืมสายคงสายเขียว เติมจนเต็มอย่างเงี้ย ใช่
แบบเมาจัดแบบเต็มคาราเบลอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่เขาเลยว่า
มันเต็มคาราเบลเลยเหรอพี่ เวลาไปตี้ก็ต้องพูดนะ เต็มคาราเบลไปเลยไปเลย อืม ขาย ปาร์ตี้อะ
เต็มคาราเบล แล้วตอนหนูสองคนกำลังพูดอยู่หนูเต็มคาราเบลกันไหมลูก
ยังเต็มอยู่หรือเปล่าหรือยังไง ฟังไปฟังมานี่ จะหนักไปทาง สายเขียวนะ
คาราเบลเขาเนี่ย หมายถึงการที่เราเติมทุกอย่างเข้าไป
จนมันผสมกันจนมันแน่นจนมันเต็มจนไปไหนไม่ได้อืม
ความรู้สึกแบบเมาเต็มที่เมาจนเต็ม
เอาไปใช้งานได้หลากหลายสายไม่มีข้อจำกัด อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ถ้ามันเต็มมันมากมันแบบมันเต็มอะ
จนทำให้สมองรับรู้อะไรได้ไม่ทัน หรือเบลอ หรือเบลออะไรอย่างเงี้ย
คือเต็มมากเต็มจนล้น ประมาณนี้ค่ะ
ก็เผื่อใครไม่ทราบ เออวัยรุ่นวัยรุ่น ได้รู้คำตอบ